เอาล่ะนอกจากนี้เดี๋ยวผมจะพาลงใต้ไปที่จังหวัดตรัง
โอ้โหเขาบอกว่ามันเป็นจังหวัดที่เป็นสถานที่แหล่งรวมของอร่อยไปซะแล้ว

หลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจเดี๋ยวจะพาไปทานนี่เลยนะครับ
แต่ถ้าดูหน้าตาแล้วอาจจะแปลกใจ
นี่มันไม่ใช่ขนมจีบที่เรารู้จักที่มันอยู่ในติ่มซำ
ขนมจีบต้องเป็นแบบไส้หมูไส้กุ้ง
และนี่เป็นขนมจีบไส้สังขยาคือที่ตรังเขาเรียกแบบนี้ว่าขนมจีบนะครับ
หน้าตามันจะคล้ายกับกะหรี่พับ

แต่วิธีการที่จะทำให้สุกมันไม่เหมือนกัน
ที่นี่เขาจะบดแบบนี้
แล้วก็เอาแป้งนะครับพอบดได้ที่แล้วเนี่ยนะสอดไส้เข้าไป
ไส้มันจะมีเยอะมากเลยนะครับมีหลายไส้
แต่ที่เรานำเสนอนี่คือไส้สังขยา

นี่คือเป็นไส้สังขยาคือหวานหน่อยใช่
สังขยาของเขาก็มีวัตถุดิบทำมาจากไข่เป็ดล้วนน้ำตาล
น้ำมันเคี่ยวไม่น้อยกว่า แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะ
เรื่องของอุณหภูมิเขาพิถีพิถันมากในการทำ

ถูกต้องนะครับแล้วก็มาวางบนถาดแบบนี้

กะหรี่พับทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไปทอดใช่ไหม น้ำมัน
แต่เนี่ยเขาเอาไปอบครับ

พออบเสร็จก็เหลืองทองอร่ามน่าทานกรุบกรอบ
แล้วข้างในเป็นไส้สังขยาหวานมัน
คิดดูแล้วกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน

เขาบอกว่าได้รับมาตรฐานนะ
การันตีคุณภาพสินค้าโอท็อปห้าดาว

รับรองยึดครองตลาดกลุ่มลูกค้ามุสลิมได้อีกด้วยนะครับ

ใช่แล้วที่สำคัญนะครับ
ร้านนี้เขามีโซโลแกนที่แหมแปลกจริง
เขาบอกว่าอร่อยอย่าบอกต่อ
แต่ถ้าพูดแบบภาษาใต้รอยอย่าแร่งต่อนี้

เขาบอกว่าตอนแรกเจ้าของร้านเขาลองทำแบบนี้มาก่อน

สุดท้ายเพื่อนไปบอกต่อเรื่อย

โอ้โหหมดไม่พอแต่ว่าสั่งมาอีก
สั่งก็ต้องทำแล้วทีนี้ออเดอร์มันเยอะขึ้น
เจ้าของร้านบอกว่าโอ้มันเยอะทำไม่ทัน
เพราะคราวหลังนะกินแค่นี้แล้วอย่าไปบอกใคร
ทำไม่ไหวแล้วรอยอย่าบอกต่อนี้

อย่าแรงโตนี่ก็ประมาณนั้นแหละที่มา
ที่มาของคำว่ารอยยาแรงตอนนี้
อยากรู้ว่ารออย่าแรงต่อขนาดไหน
ไปซื้อภาษาเริ่มเพี้ยน
ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วน้องใบตองนี่ไง
โทรไปกันได้นะครับไปสอบถามว่าเป็นอย่างไร
บอกต่อไง

เก็บไว้กินสองคนได้ไง แอบกินใต้โต๊ะตอนเรียนอะ
บ่อยมากเลย โดนคุณครูตีดิ
แล้วที่สำคัญมดขึ้นแมลงทรงแมลงสาปเต็มใต้โต๊ะไปหมด